คุณผู้ชมคะมีชาวบ้านในตำบลเมืองยางอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
เขาภาวะผีแม่ม่ายค่ะ
เพราะเขาบอกว่ามีผู้ชายอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็แข็งแรงดี
แต่อยู่ดีพอนอนหลับตายเลยเสียชีวิตไปเลย
ว่าเป็นผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน
คนในหมู่บ้านเขาก็เลยทำแบบนี้ค่ะ
ก็จะมีเสื้อสีแดงมีอะไรสีแดงมาแขวนเอาไว้หน้าบ้านนะคะ
เกือบทุกหลังเลยค่ะเพราะว่าเขาลือกันว่าผีแม่ม่ายอารวาส
เอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านไหลตายไม่รู้สาเหตุ
นางแดงอายุเจ็ดสิบสามเขาเล่าให้ฟังว่าที่ต้องเอาเสื้อสีแดงมาแขวนเอาไว้
เพื่อป้องกันผีแม่ม่ายเพราะว่ามีผู้ชายนอนไหลตาย
เหมือนกับหลับแล้วตายไปไม่รู้สาเหตุนะคะ
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบแข็งแรงมากนะคะไม่มีโรคประจำตัว
ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เข้านอนกลางคืนตามปกติ
พอเช้ามาญาติไปเรียกอ้าวนอนตายไม่มีสาเหตุ
ตามตัวไม่มีบาดแผลอะไรด้วยอะค่ะ

ไม่ที่เราเอามาแขวนไว้หน้าบ้านอะเสื้อสีแดง
กันไว้ครับครับ กันกันอะไรฮะ กันไว้ซื่อ ๆแบบที่แม่หมายแม่ยังไว้แต่ละเนาะ อ๋อกันไว้กลัวเนาะ เพราะมันมีคนมาตายแบบไม่ทราบสาเหตุ อืม

ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอย่างที่เขาเล่าให้ฟัง
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็หวาดภาวะ
กลัวผีแม่ม่ายจะมาอารวาสเอาชีวิตผู้ชายในครอบครัวไป
เนี่ยครับก็เลยไปหาเสื้อสีแดงมาแขวนกันไว้ที่หน้าบ้าน
เพื่อแก้เคล็ดตามความเชื่อ
บางหลังก็เขียนข้อความติดด้วยนะ
บอกเลยบ้านนี้ไม่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงสวย
เผื่อผีแม่ม่ายมาจะได้อ้าวบ้านนี้มีแต่ผู้หญิงไม่เข้าดีกว่า
เนี่ยนะฮะ ถ้า ผีแม่ม่ายมาเนี่ยก็จะ เห็นข้อความอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ผมเห็นอยู่หลังหนึ่งเสื้อก็สวยดี

แต่ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยนะครับ
ว่าเหตุการณ์ของการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าตามหลักของการแพทย์หลักวิทยาศาสตร์แล้วมันมาจากอะไรกันแน่